ของนายกตู่อยู่ก็มีดราม่าฮะ
และทั้งคู่ในชื่อเดียวกันท็อปฟอร์มเหมือนกันทั้งคู่
ฝั่งนี้นายกลุงตู่นายกลุงตู่ลงพื้นที่นครศรีไปตรวจสถานการณ์น้ำ
ในขณะที่น้ำยังไม่มาตรวจไว้โหจังหวัดน้ำท่วม
เหนือกลางอีสานน้ำท่วมไม่ไป

ซึ่งน้ำยังไม่มีดราม่าคนแรก
อีกท่านหนึ่งก็คือนายกพี่ตู่พี่ตู่นันทิดาแก้วบัวสาย

ซึ่งไม่เกี่ยวกับน้ำท่วมเอ้าปากน้ำน้ำเป็นไง

ดูท่านแรกก่อนนายกลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
มีรัฐมนตรีเนี่ยลายล้อมหน้าล้อมหลังเลยนะ
และเดี๋ยวจะมีสอสอให้การต้อนรับนี่คือระดับนายกรัฐมนตรี
เพราะฉะนั้นสสในและนอกพื้นที่ต้องมีอย่างน้อย
แล้วมาขนาดไหนอึกกระทึกคึกโคมแปด
สุประโชคคุณอ่านตัวเลขผิดเหรอมาแปด

คนโอ้โหแปดคนค่าน้ำมันยังไม่ถึง สองพัน เลย
แล้วก็มากันเลยฮะมาต้อนรับนายกรัฐมนตรี
อภัยให้ผมตรงนี้รัฐมนตรีมามากกว่าสอสอ
รัฐมนตรีที่ล้อมหน้าล้อมหลังนายกมามากกว่าส
ในพื้นที่และนอกพื้นที่มารอรับนายกลุงตู่

ลงมาตรวจราชการเตรียมการเรื่องของการระบายน้ำ
น้ำหลากที่มาแน่นอนจะมาทุกปีแหละ
มาตรวจที่นครศรีมาตรวจสถานการณ์น้ำหลาก
ช่วงนี้เป็นต้นไปเนี่ยจนถึงสิ้นปีใต้น้ำจะน้ำจะมา
ก็ถูกแล้วเป็นคนมีวิสัยทัศน์ต้องลงไปก่อน
ท่านมาก่อนการ นี่บางคนไม่เข้าใจไง ค่ะ
แต่บางคนไม่เข้าใจก็จะไปโอ้โหไปบ่นท่านเนี่ยดราม่า
ใส่ท่านทำไมแต่จริงๆแล้วท่านคือผู้มาก่อนการ
หลายคนบอกสุดยอดจริงนายกลุงตู่นะครับ
และที่มาตรวจอย่างนี้เนี่ยที่สำคัญไปกว่านั้นคือ
ลงไปปักใต้รอบนี้มีกำลังใจมาเต็มล้น
ก่อนหน้านั้นเนี่ยไปจังหวัดไหนก็มีแต่คนก่นด่า

มาปักใต้มีแต่คนเชียร์รักลุงตู่อยู่นานๆ

โอ้โ ห มาแบบ นี้เลยแล้วลุงตู่จะไม่ยิ้มได้ไง
ดูยังไงหน้ายิ้มให้ดูที่ลูกตา

ตายิ้มจะเป็นเส้นโค้งหรือตาจะหยีหน่อย
ถ้าเป็นอาการที่ไล่ลุงตู่เหมือนที่ปักหรือเหมือนที่ท่าน้ำ

แต่รอบนี้จะมีตาโค้งตลอดเวลานะฮะ
แล้วลุงตู่มาที่นี่นี่ระดับลุงตู่พอมาในพื้นที่แล้ว
เจอพี่น้องชาวปากใต้แล้วต้องหยอดความหวานใส่หน่อย
บอกคนปากใต้รู้เลยรักใครรักจริงใช่ไหม

แล้วลุงตู่ก็ได้ยอมคำไว้รักจังหู

ผิดค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ปุ้ย รักจังแหละพูดยังไง
คือจริงเนี่ยเขาพูดว่ารักอย่างแรง

เหมือนอร่อยจังหู แต่จริงๆถ้ารักต้องเป็น ใช่ รักอย่างแรง
ไม่ทันแล้วลุงนะฮะสาวปักใต้บอกเอง
แต่ไม่เป็นไรสื่อสารให้ตรงกันว่าลุงตู่รักชาวปากใต้ฟังเต็มๆ

ผมก็อยากจะอยู่ใกล้ชิดกับทุกคนให้มากขึ้นนะนะ

นะ จ้ะ ขอบคุณจ้ะ
คนใต้เนี่ยรักรักใครรักจริง
ใช่ไหมอืม
ก็อยากจะบอกคำว่ารักจังหู้

รักจังฮูกเพราะคิดถึงจึงมาหา
ไข่อะไรนะ กับไอ้ในนุ้ยเพลงเพราะแหละ
ปากใต้อะปากใต้เลยเพราะความรักคิดถึงอะไรเนี่ยประมาณนี้

อารมณ์นี้เลยนี่คือลุงตู่ของเรานะฮะ
ตรวจราชการเรียบร้อยเอาลืมบอกไป
คนเนี่ยพลังประชารัฐสี่เองนะ
นี่คือความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ
แต่ที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือ
ทำไมงานปากใต้นี่คนรักลุงตู่หมดเลยเหรอ

นครศรีห้ามมีใครจะมาปักป้งปักป้ายไล่ด่าลุงตู่
ห้ามมีเด็ด ขาด แล้วถ้า คนเชียร์ออก กฎเกณฑ์เลยนะ ห้ามปาไข่เน่า
เชียร์มาได้ แต่คนจะมาด่าห้ามมานะและหลายต่อหลายคนบอกนี่ เชียร์มาได้
ลุงตู่ลงพื้นที่อย่าลืมเป็นอันขาด
อย่าลืมอะไรทำงาน ไอ้ทำงานก็เรื่องของลุง
แต่อย่าลืมไปอันขาดก็คือรถที่ลุงตู่ใช้ในการเดินทาง
ทุกครั้งขอให้มันเป็นรูปแบบแบบนี้
ข่าวจะว่าอะไรก็ว่าไปแต่รถต้องมาให้ฉันสักหน่อยหนึ่ง
คุณป้าแกซูมใหญ่เลย สบายเลยฮะกไก่ออ่างห้าแปด

นี่รถของนายกลุงตู่นี่คือท่านแรกฮะ
นายกตู่คนแรกก็คือนายกลุงตู่
ขยับจากนายกลุงตู่เป็นนายกพี่ตู่นันทิดาแก้วบัวสาย
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด สมุทรปราการ ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นฮะน้ำท่วมไม่เห็นเงาเลย
ราม่าพุ่งใส่ทันทีรอบนี้ร้อนแรงขนาดไหน
เพราะว่าพี่ตู่นายกพี่ตู่เนี่ยกำลังจะมีคอนเสิร์ต
ยุคซิกตี้เหรอใช่อารมณ์นี้นันทิดาซิกตี้ฮะ
และชาวเน็ตรายหนึ่งบอกแล้วนายกอบจเปิดขายบัตรคอนเสิร์ตแล้วค่ะ
กดให้ทันนะคะกดให้ทันแฮชแท็กนันทิดาแล้วก็แฮชแท็ก
นายกหายไปไหนอะไรคือนายกหายไปไหน
ย้อนไปเหตุการณ์เนี่ยไม่นานสักเท่าไหร่
ไฟไหม้ก็ไม่ไป น้ำไหลก็ไม่มา และโ อ้โห ไปช้าไปอ่า ไป ช้า ไปช้า ไปช้า
ต้องเรียกว่าไม่ไปกันตอนแรกไฟไหม้ก็ไม่ไปน้ำไหลก็ไม่มา
แถมยังจะมาจัดคอนเสิร์ตเปิดในขณะที่น้ำกำลังจะท่วมปากน้ำ อื
สมุทรปราการแบบนี้ชาวบ้านเขาก็เลยบอกโห
ตอนทำงานเราไม่เห็นเงากันเลยนะครับอันนี้อันนี้เป็นมุมมองจากโลกโซเชียลมีเดีย
และเป็นชาวเน็ตในเมืองปากน้ำสมุทรปราการนะครับ
แต่ความเคลื่อนไหวของนายกพี่ตู่เป็นยังไงบ้างเงียบกริ๊บเลย
คำกระแนะกระแหน่ที่ว่านี้นะไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
ตอนนี้ไม่มีท่าทีใดจากนายกพี่ตู่นันทิดาแก้วบัวสาย
นะครับถ้ากับว่านายกตู่ชื่อเหมือนกันเจอดราม่าแบบอารมณ์ top form
เหมือนกันในเวลาเดียวกันนะฮะนายกตู่ครับ